ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่พักเพื่อไทยพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลให้ได้
โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้ได้
ได้เสียงสวเพิ่มไหมสสเพิ่มไหมรอวันโหวตเลือกเนี่ยค่ะ
เมื่อคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยมันจะส่งผลอะไรไหม
โดยเฉพาะขอเกริ่นพูดเอาไว้นิดเดียว

เขาไปดิวไปคุยกันมาหมดแล้วที่ฮ่องกง
อำนาจเก่าว่าที่อำนาจใหม่
ศาสดาของก้าวไกลก็ไปคุยมาด้วย
ศาสดาของก้าวไกล ศาสดาของก้าวไกล
คนก็เลยเอ๊ะคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

ว่าตกลงแล้วคุณธนทรไปคุยด้วยไหม

เตรียมกลับไทยสิบสิงหาคมนะคะ
ก็บอกว่าส่วนตัวไม่รู้รายละเอียด

โดยหลักทั่วไปประชาชนทุกคน
มีสิทธิ์เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ยืนยันว่าการกลับมาของคุณทักษิณ

ไม่น่าจะเกี่ยวกับการจัดตั้งรัฐบาล
ทีนี้ศาสดาก้าวไกล
ประธานคณะก้าวหน้าหรือเปล่า
มันมีกระแสข่าวออกมาแบบนี้นะคะ
นักข่าวก็เลยต้องถามคุณชัยธวัฒน์นะคะ

ไม่น่าจะมีการคุยกัน
ทีนี้เงื่อนไขการเข้าร่วมรัฐบาล

มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยก้าวไกลบอกว่าเดี๋ยวรอการประชุมของแปดพรรคร่วมอีกครั้ง
รอประชุมกันอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ
แล้วก็เลยให้คุณชัยธวัฒน์ลองประเมินดู ว่าการที่คุณทักษิณเนี่ย จะกลับมา
คือเอ๊ะเหมือนคุณทักษิณเขารอจังหวะการจัดตั้งรัฐบาลรอจังหวะการโหวตเลือกนายกคือ
เหมือนรอจังหวะให้มันแบบจังหวะมันเหมาะสมอะไรยังไงหรือเปล่า
คุณชัยธวัฒน์บอกว่าเอาจริงๆเรื่องคุณทักษิณเนี่ยผมไม่รู้จริงๆผมไม่รู้รายละเอียดค่ะ
เรื่องการกลับประเทศไทยของคุณทักษิณผมไม่ทราบรายละเอียดจริงๆนะครับว่ามันจะ มีกระบวนการเป็นอย่างไร นะครับแต่
โดยหลักทั่วไปแล้วประชาชนทุกคน นะครับก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับ
ไม่น่าจะเกี่ยวกันนะครับ ไม่น่าจะมีการคุยกันนะครับ ตามที่เป็นข่าว
เรื่องการกลับบ้านของคุณทักษิณเนี่ยผมไม่ทราบจริงๆนะครับว่ามันจะมีรายละเอียดนะครับหรือจังหวะเวลาอย่างไร นะครับ
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดช่วงบ่ายสองโมงครึ่ง
ซึ่งถูกจับตาว่าใช่ศาสดาของก้าวไกลที่ไปฮ่องกงซุปเปอร์ดีลหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ลงจากรถลานจอดรถชั้นสองแล้วก็เดินเข้าอาคารไปเนี่ยค่ะ
ภาพแว๊บเนี่ยค่ะปรากฏตัว
แต่คนจำเสื้อจำกางเกงได้ ค่ะปรากฏตัวแบบนี้นะคะ
นักข่าวก็พยายามจะตะโกนถามนะคะได้ไปมาไหมคะ
ดิวลลับฮ่องกงตามข่าวลือ คุณธนาธรได้แต่หันมายิ้ม
ไม่ได้ตอบคำถามนะคะซึ่งจริงแล้วก่อนหน้านี้นักข่าวบอกว่า
คุณธนทรก็ไม่ได้เข้าที่ทำการคณะก้าวหน้า
หรือว่าที่ทำการของพักเก้าไกลมา สี่ห้า วันแล้วนะ
แต่พอมันมีกระแสข่าวว่าไปฮ่องกงซุปเปอร์ดิล
วันนี้ก็เลยได้พบคุณธนทรแบบนี้ค่ะ
ไปมาไหมคะ ไปมาไหม
คุณช่อก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะคะ
คุณพันนิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้าก็บอกว่ากระแสข่าวที่ว่า
คุณธนทรไปพบคุณทักษิณที่ฮ่องกงไปเจรจาการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
กระแสมันออกมาเยอะมากเลย
คือจริงแล้วเนี่ยปั่นข่าวกันเยอะเหลือเกินเป็นไปไม่ได้
คุณธนทรอยู่เมืองไทยและอยู่ในกรุงเทพนี่แหละ
คุณช่อก็มาย้ำอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวค่อยมาตามความเคลื่อนไหวกันต่อกันแล้วกัน